แล้วคือบางทีสมมุติคุณรีบ
คุณก็อาจจะมีการแนะนำพี่คนขับโชเฟอร์ว่า

เรานั่งประจำ บอก ให้ไปทางนี้
เข้าเข้าขวาแล้วกันนะคะตรงนี้มันจะเร็วกว่า
ปรากฏค่ะสาวรายนี้ไปช้อปปิ้งมาจากห้าง
ก็พูดแบบนี้แหละค่ะอยากจะให้เข้าช่องทางที่มันเร็วกว่า
สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรไปดูค่ะ
บอกว่าให้พี่เข้าข้างในแล้วหนูก็เงียบไปแล้วพี่มาด่าหนู พี่เป็นแท็กซี่พี่ควรจะพูดดีๆกับลูกค้า ไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องมาพูดผมรุ่นพ่อคุณแล้ว รุ่นพ่อแล้วไงล่ะพี่หนูแค่บอกให้พี่เข้าไปวิ่งไหนพี่ไม่วิ่ง

หนูไม่ได้ว่าอะไรแล้วหนูไม่ได้พูดอะไรต่อเลย

ปากมากปากหมามึงอะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่งั้นจอดเลยหนูไม่ไปแล้วค่ะ ได้ได้ไม่มีปัญหา
โอ้โห
ทำไมแต่ละคำเดือดนักอะ

คุณจะกล้าพูดบอกให้เขาบอกทางเขาอีกไหมคะเนี่ย

เพราะเขาบอกว่าถ้าคุณพูดเดี๋ยวคุณจะปากมากและปากหมานะคะ

คือบอกไม่ได้เลยใช่ไหม ค่ะคือเอาจ
คุณอาก็รุ่นพ่อแล้วจริงอะนะคะ

คือเธอเนี่ยขึ้นแท็กซี่มาจากห้างแถวบางนา

ระหว่างทางที่อยู่บนเส้นถนนบางนาตราดนั่นแหละ
พูดมากด่าเธอเป็นชุดอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ร้องเรียน
คือในคลิปและโพสต์เนี่ยเขาระบุข้อความไว้แบบนี้นะคะว่า
ผู้โดยสารหญิงขึ้นแท็กซี่มาจากเมกะบางนาจะไปอุดมสุข
บอกให้พี่วิ่งข้างในแต่ต้องด่าแบบนี้หยาบคาย
โอ้โหร้องเรียนแท็กซี่ไทยร้องเรียนแท็กซี่ให้ช่วยกันแชร์
คือจนกระทั่งเธอไม่ไปต่อนะคะและตามคลิปเธอบอกเธอขอลง
คือค่าแท็กซี่ตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามบาท
เธอจ่ายไปหกสิบบาทเอาจริงโชเฟอร์ไม่ได้ทอนเงินหรอก
แล้วเธอเองก็ไม่ได้อยากได้เงินทอนด้วยเธอบอกเธอกลัว
กลัวจะถูกทำร้ายเลยรีบเดินหนีแล้วไปเรียกแท็กซี่คันใหม่แทน
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายทะเบียนรถของแท็กซี่เอาไว้
แล้วก็ส่งไปร้องเรียนที่กรมการขนส่งทางบกแล้วค่ะ